ณวินาทีนี้สิ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ

อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันจริง

มีคนใจดีมีคนใจบุญที่ต้องชื่นชมเขา

ตั้งใจจะไปแจกเงินแจกอาหารแจกของ
ส่วนคนที่ไปรับสิ่งของต่างเหล่านี้ก็ต้องเห็นใจเขา
เพราะเขาเดือดร้อนจริงแล้วเขาก็ต้องการรับเงินรับสิ่งของรับอาหารที่คนมาแจก
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าพอเห็นภาพการไปแจกสิ่งของต่างเหล่านี้ในหลายๆครั้ง
ก็เป็นภาพแบบนี้ก็คือคนจะไปกันเยอะแล้วก็ไม่ได้มีการจัดระเบียบ
ไม่มีมาตรการการเว้นระยะห่างแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วย
อย่างกรุงเทพมหานครเองก็มีคำชี้แจงออกมาจากทางกรทม.
แล้วว่าถ้าใครจะแจกของแจกอาหารแจกข้าวแจกเงินก็
แต่ต้องไปแจ้งกับทางสำนักงานเขตใช่ครับแล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบให้
แล้วต้องบอกด้วยว่าแจกวันไหนเวลาไหนแจกที่ไหนจะได้ช่วยกันจัดระเบียบนะคะ
คือที่ภูเก็ตนะคะ ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็มีคนที่เขาไปบริจาคนะคะ
ก็เป็นคนใจบุญนี่แหละบริจาคเงินจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคใส่ถุง
แล้วก็แจกให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า ครับ
แถววงเวียนสุรินหรือว่าวงเวียนหอนาฬิกาในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพคือคนไปเยอะมาก
เยอะมากจริงแถวยาวแบบห้าร้อยเมตรได้อะ
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเทศกิจ
เทศบาลนครภูเก็ต สามสิบ คนนะคะก็มาช่วยกันจัดระเบียบ
ช่วยกันอำนวยการจราจรก็แจ้งชาวบ้านให้เข้าแถว
เว้นระยะห่างสองเมตร แต่ด้วยความที่คนเยอะค่ะ
เห็นไหมคะมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ข้างแต่คนก็ยังอยู่ใกล้กันค่อนข้างมาก
เสียงวิจารณ์เลยเยอะเพราะภูเก็ตผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
จำนวนไม่น้อยนะคะถือเป็นพื้นที่สีแดงเลยนะคะ
ถ้าคิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ตามสัดส่วนประชากรนี่
ติดเยอะสุดในประเทศอะ ใช่ค่ะ จากภาพนี้ค่ะทำให้ช่วงสายวันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณผู้กำกับสพเมืองภูเก็ต
บอกว่าการจัดกิจกรรมแบบนี้แจกของแจกเงิน
บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมค่ะ
แต่ภาพที่เห็นเมื่อวานคนเยอะมากจริง
แล้วคนที่ไปแจกเนี่ยไม่ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ก่อน
ดังนั้นภาพที่เห็นเมื่อวานนี้ ทางผู้กำกับสภ.เมืองภูเก็ต
บอกว่าคือการกระทำผิดพรกฉุกเฉินเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ที่เขาห้ามชุมนุมห้ามทำกิจกรรมห้ามมั่วสุม
ในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

หมายความว่าคนที่ไปแจกข้าวของเมื่อวาน
ก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหากับทางตำรวจนะคะ
สพเมืองภูเก็ตนะคะก็ไปแล้วหนึ่งคนนะคะ
ก็รับสารภาพว่าก็ไปแจกของจริง
ก็ต้องการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดพรกรฉุกเฉินอะไร
ทางตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ผู้กำกับสพเมืองภูเก็ตบอกว่าก็ต้องฝากถึงผู้ใจบุญประชาชน
ที่จะนำสิ่งของมามอบให้กับชาวบ้าน
บอกว่ามอบได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ก่อน
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตก็เลยบอกว่า
ให้ใช้พื้นที่ของตำรวจนะคะมีลานของตำรวจ
เป็นที่แจกจ่ายข้าวของให้กับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเมือง
แต่ใครจะแจกต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้า
แล้วเดี๋ยวตำรวจจะไปช่วยจัดระเบียบ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

แต่ว่าคือมาตอนที่แบบเพิ่ง

ก็พยายามแล้วแต่ก็ด้วยความที่คนเยอะมากครับ